เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายในคดียาเสพติด

แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่ฝ่าด่าน
ชนเข้ากับรถกระบะของผู้หญิงคนหนึ่ง

ปรากฏว่ารถของคู่กรณีรถกระบะคันนี้
คือเสียหายหนักเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ประเมินบอกว่าต้องขายซากคุณ

ใช่ตอนนี้ต้องผ่อนกุญแจเดือนละหมื่นกว่าบาท
งานการก็ไม่ได้ทำต้องมาเดินเรื่องเรื่องของรถ
แล้วก็หลานสาวเองที่อยู่ในรถคันเดียวกันเนี่ยนะ

ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยองด้วย
งานการของเขิงก็ไม่ได้ไปขายแล้ว
คนที่ประสบเหตุก็คือคุณยะชาวดี
เล็กซิริอายุสี่สิบหกปีค่ะ
แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งหลานสาวของเธออายุสองขวบ
เธอเองก็เดินทางมาดูรถที่พังเสียหาย
ด้านหน้าปรากฏว่ายุบเข้าไปครึ่งคันเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ถูกรถของคนร้ายที่ขับรถเก๋ง
หลบหนีตำรวจสพเมืองระยองมาชน
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เหตุเกิดบริเวณถนนสายระยองกระทิงลาย
ตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
ก็ทำให้เธอแล้วก็หลานสาวได้รับบาดเจ็บ
เธอเองวันนี้ค่ะเดินทางมาพร้อมกับหลักฐานรถ
ให้กับนายสมยศอัชชาสัยเจ้าหน้าที่ฝ่ายประเมินรถ
ซึ่งรถถูกประเมินว่าให้ขายซากเลยนะ
โดยประกันรับผิดชอบแค่ ห้าแสนสี่หมื่น บาท
ก็ไม่พอนะราคาที่ประกันให้คือห้าแสนกว่า
ยังขาดอีกประมาณสามแสนกว่าเนี่ยนะคะ
แต่เอาล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นทางบริษัทต้องเสนอการตีราคากับธนาคารธนชาติ
จึงจะทราบว่าราคาที่แท้จริงอยู่เท่าไหร่กันแน่
แต่ทราบว่าจะต้องลดลงไปกว่ายอดประกันเต็มจำนวน
โดยคาดว่าจะไปอยู่ที่สักประมาณราคาคือร้อยละเจ็ดสิบนะ
ก็คือมันไม่ครอบคลุมทั้งหมดแหละเพราะรถมันเสียหายหนักนะฮะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้เขาโพสต์เขียนไว้
ก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเด็กน้อย
เขาบอกว่ายังตกลงกันไม่ได้เลยกับประกันเนี่ยนะฮะ

แล้วตำรวจเองก็ติดต่อไปทางญาติของผู้ต้องหาที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ทางญาติก็บ่ายเบียงนะก็บอกว่าคือก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเนี่ยฮะ
ตอนนี้เท่ากับว่าคุณผู้ชมครอบครัวของผู้เสียหาย
ต้องผ่อนกุญแจรถเดือนละ หนึ่งหมื่นกับแปดสิบเจ็ด บาท
โดยเปล่าประโยชน์จนกว่าจะครบสัญญาชำระหนี้คงเหลือทั้งหมด
น่าเห็นใจนะครับคุณผู้ชมฟังเสียงคุณยัชวดีผู้บาดเจ็บ
พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ด้านประเมินนะคะประเมินราคารถว่าเออตอนเนี้ย มันเกินจากทุนประกันอะแต่ว่าเขาก็ยังยังไม่ได้ราคาที่ชัดเจนไอ้เรื่องประกันรถนะพี่เรื่องขายซากรถอะเพราะว่าไงพี่ เท่าที่ทราบมาก็คือถาม
ส่วนที่เหลือน้องพลอยต้องผ่อนกุญแจพี่
รถเพิ่งผ่อนไม่ได้เดือนเดียวแล้วพี่คิดดู

แล้วน้องพลอยเขาก็เครียดนะคะพี่ทาง
ทางด้านฝ่ายประเมินเขาก็ยืนยันมาแล้วว่ามันเกินทุน
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเครื่อง ใช่ไหมพี่เกี่ยวกับเครื่องแล้วก็เกียร์เสียหายหมดเลย
ที่เขาบอกว่าผู้การธนชาติไม่ใช่ผู้บังคับการตำรวจภูทร
ธนชาตินะก็คือผู้จัดการธนชาติ
พูดถึงเรื่องของราคาที่จะต้องมีการมาประเมินกัน
เอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นหลักสำหรับเหตุการณ์นี้
ก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหลานสาวที่ตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
ซึ่งได้ทำประกันไว้สามารถใช้เพียง สิบห้า วัน
ใช้ได้เพียงสิบห้าวันแต่ว่าหลานสาวเนี่ยต้องรักษาตัวต่อเนื่องถึงสองเดือน
เรื่องนี้เธอบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
ที่มีการให้ความช่วยเหลือในส่วนนี้เรื่องของค่ารักษาน้องเฟิร์ส
ตอนนี้ไม่ต้องสำรองจ่ายเงินค่ารักษานอกเหนือจาก สิบห้า วันแล้ว

เพราะว่าต้องเดินเรื่องเกี่ยวกับรถแล้วก็ค่ารักษาของหลานสาว
ส่วนร้านที่จะค้าขายก็ได้จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าไปแล้ว
ก็ยังไม่ได้ขายอยู่ดีเนี่ยนะคะเพราะว่าไม่มีรถ
ส่วนตำรวจสพเมืองระยองบอกว่าเอาแบบนี้ละกัน
ให้เงินสนับสนุนเบื้องต้นไปสองหมื่นบาท

อกจากนี้ยังมีแฟนเพจหลายกลุ่มด้วยกันนะครับ
พยายามที่จะติดต่อเข้ามาเรียรายเงินช่วยเหลือครอบครัวนี้ด้วย
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้บาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โพสต์ในตามกลุ่มต่างเนี่ยคืออย่างลูกสาวโพสต์ไปก็บางทีแบบเหมือน
หาที่ปรึกษา ว่าเออแบบช่วยแนะนำเราทางด้านกฎหมาย
ใครที่รู้เรื่องประกันรู้เรื่องกฎหมายบ้างอะไรอย่างนี้
เราจะไปตรงไหนอะไรได้ที่แบบจะแนะนำแล้วให้เรื่องมันจบเร็วที่สุด
เพราะว่าพี่คู่กรณีเราเป็นคนค้ายาบ้าสามพันเมตรนะพี่
ตอนนี้อยู่ในเรือนจำก็มีหลายหลายคนแนะนำมาว่าถ้าฟ้อง
ให้เรื่องมันเร็วก็ต้องจ้างทนายค่าขึ้นศาลพี่
ซึ่งตอนนี้หนูไม่มีตังค์ก็หรอกคือก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเยอะนะคะ
เข้ามาแบบให้คำปรึกษาแต่ทนายอะพี่แม้กระทั่งทนายยังมีสองฝ่าย
อันนี้หนูพูดจริงสามารถพูดออกสื่อได้เลยมีทนายสองฝ่าย

มีบางคนก็แบบมีน้ำใจเออเราระดมทุนกันไหม
คนไทยคนระยองด้วยกันเออคนละห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
หมื่นคนในนี้มีสมาชิกเป็นแสนๆอะไรเงี้ยบอกหมื่นคนก็ได้แล้ว

แต่เราอะโพสต์ก็ไปขอบคุณเขาแล้วก็บอกไปว่าเออเดี๋ยวมันก็มีดราม่าอีก
ลูกสาวก็บอกว่า เดี๋ยวมันจะมีข้อนี้ว่าเราไปเรียกร้องเงินจากคนอีก
ถ้าเกิดว่าจะให้ทนายมาดูแลเรื่องนี้ก็ต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายอีก

ใช่ค้าขายก็ไม่ได้ทำมาหากินเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยเอาล่ะได้มีการประสานญาติของผู้ต้องหา
บอกว่าให้มาพูดคุยกันหน่อยซิมารับผิดชอบเรื่องของค่าสินไหมกันหน่อยซิ
แต่ว่าฝ่ายญาติของคู่กรณีเนี่ยบ่ายเบียงนะ
บอกว่าไม่ยอมเจรจาด้วยเพราะว่าก็ไม่ใช่เรื่องของเขา
และญาติของเขาก็ไปทำความผิดมาด้วยนะครับ